ก็เลยมาปาดคอชายเร่ร่อนแบบนี้เหรอ

โอ้โหคุณผู้ชม

ลุงแกนอนห่มผ้าอยู่ดีวัยรุ่นคนนี้
ถือมีดมาข้ามมาทางฝั่งนี้ค่ะ

เห็นไหมมีดสะท้อนแสง
แล้วดูพอก่อเหตุเสร็จเดินไปเลยอะ
ลุงคือตื่นขึ้นมาแล้วเอามือจับคอตัวเอง

แล้วเดี๋ยวให้ดูค่ะคุณลุงหกสิบปีแล้วนะ

อะเนี่ยเนี่ยจังหวะนี้ลุกมาแล้วแบบมือจับคอแล้วเลือดเต็มนี่นี่นี่โอ้โห เนี่ยแล้วก็พยายามร้องขอให้คนช่วยอะค่ะนี่ลุงแก
ก็เดินมาเรื่อยนะมาถึงหน้าบ้านหลังนี้
เริ่มแบบไม่ไหวแล้วอะไม่ไหวแล้วอะเลือดมันไหลออกมาตลอด
ตรงคอโอ้เซแล้วเซแล้ว เนี่ยล้มเลย
เลือดมันออกเรื่อยไง ใช่เลือดทะลักออกมาแบบนี้
เสียชีวิตอยู่ตรงหน้าบ้านเนี่ยแหละค่ะนี่ที่ถนน เวียงแก้วอำเภอเมืองเชียงใหม่นะ
แล้วเกิดเกิดเหตุตอนสักตีสามกว่า คนในบ้านน่าจะหลับกันไปหมดแล้ว
ใช่ตำรวจสพเมืองเชียงใหม่ไปตรวจสอบคุณลุงคนนี้คือลุงสมาน
น้อยนางจมนะคะมีแผลที่คอโดนปาดเลือดนองถนนเลยอะค่ะ ตรงจุดนี้เลย
เนี่ยคือตำรวจน่ะไล่ตามรอยเลือดจากจุดที่เจอศพไปจนถึงจุดที่ลุงนอนอยู่
เพราะว่าเลือดมันไหลออกมาตลอดใช่ไหมคะลุงเดินมาได้แค่ห้าสิบเมตรอะ
คุณผู้ชมแล้วล้มเลยค่ะมีหลักฐานจากกล้องวงจรปิด
เพราะว่าตอนแรกเขาเจอศพก่อนเขาไม่รู้หรอกว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
แล้วใครมาปาดคอลุงจนตำรวจตามรอยเลือดไปพอไปเห็นหน้าร้านนี้
ถึงจะมาดูกล้องวงจรปิดแล้วถึงรู้ว่าอ๋อนี่ไง
คนมาก่อเหตุแล้วพอตำรวจเห็นภาพใช้เวลาไม่นานนะ
นายพฤกษวรรษพะยิเป็นกลุ่มชาติภัณฑ์ค่ะ
แม่ไปกบดานอยู่นี่นี่จับตัวเขาได้แล้วไปอยู่ในห้องร้างแห่งหนึ่ง

อถามอะไรมีรอยยิ้มด้วยนะเวลาโต้ตอบอะ
แล้วรับสารภาพบอกว่ารู้จักกับลุงมาก่อนเหรอ
เปล่าไม่เคยรู้จักก็ไม่ชอบอะ
พวกเล่ร่อนอะ เหมือนขยะ เนี่ยบอกแบบ นี้พวกเล่ ร่อนเหมือนขยะก็เลยอยากจะทำความ สะอาด ให้กับสังคมเออยิ้มยิ้มนิดนึงนะ ทำความสะอาดบ้านเมืองฆ่าแล้ว รู้สึกยังไง

ทำความสะอาดบ้านเมืองครับ

ใช่มีมีแรงขึ้นครับ
ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ

คนพวกนี้มันเยอะขึ้นทุกวันใช่ไหม ถ้าไม่ฆ่าจะอยู่ยังไง ป่วย โอ้ย

นี่ไงคือมันดูไม่ปกติอะ

ฆ่าคนแล้วอิ่มมีพลังแล้วก็อมยิ้มแบบนี้
คนแบบนี้จะมีขึ้นเยอะทุกวันที่เขาบอกนะ

ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาควบคุมตัวส่งดำเนินคดี

เคยไปทำคนอื่นหรือเปล่าแล้วเรื่องของลุงสมานอะ
จริงลุงสมานไม่ใช่คนเร่ร่อนธรรมดานะลุงจบปตรีปโทนะ จริงที่นอน อยู่ว่า นี่ไงคือลุงอะจบปตรีปโทจากมหาวิทยาลัยรัฐชื่อดังในภาคเหนือเลยแหละแล้วก่อนหน้านี้ลุงแกเปิดร้านสะดวกซื้อทำ ธุรกิจค่ะฮะ เอ้าทำไม ท่านท่านไปอยู่นอนริมถนนน่ะ ครับ
พอมาปีหกสามพี่จำได้ป่ะช่วงนั้นที่เรารู้กันว่าโควิดใช่ไหม
แต่ว่าเมียกับลูกลุงตายลุงสิ้นหวังเลย
ออกจากบ้านมาใช้ชีวิตเร่ร่อนนับตั้งแต่นั้นสามปีคุณผู้ชม

ตอนนี้ญาติก็รับร่างของคุณลุงไปประกอบพิธีตามศาสนาแล้ว
โอ้โหชีวิต

เออแล้วมาเจอคนแบบนี้อีกอะคนไม่ปกติแน่